มาที่อีกหนึ่งประเด็นดราม่ากันนะคะ
ตอนนี้โลกออนไลน์เขาก็ช่วยกันแหละในการที่ จะไม่เห็นด้วย
กับการตัดอุโมงต้นไม้ที่มีอายุเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปี
เขาบอกว่าจะตัดเพื่อที่จะขยายถนนช่วงหล่มศักดิ์ชุมแพร
ล่าสุดเขตทางหลวงก็มีการชี้แจงเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ
นี่คือภาพเปรียบเทียบก่อนและหลังการตัดโค้นต้นไม้อายุกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ
ก็เติบโตอยู่บริเวณถนนสายลมศักดิ์ชุมแพร
ช่วงแยกพ่อขุนผาเมืองถึงศูนย์สร้างทางหล่มศักดิ์
เพื่อขยายเส้นทางให้รถจราจรรถเนี่ยสามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกนะคะ
โดยภาพนี้เจ้าของภาพก็ตั้งคำถามว่า
เส้นนี้รถไม่เคยติดแม้ในช่วงเทศกาลก็ไม่ติด
แล้วจะขยายเพื่อ
คำถามนี้เองทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากมาย
ตามมาในหมู่ชาวเน็ตแล้วก็นักอนุรักษ์นะคะ
บางรายบอกว่าใช้เส้นทางนี้มาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว
รู้สึกเสียดายต้นไม้เป็นอย่างมาก

มีการเปิดเผยภาพจดหมายจากแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ หนึ่ง
กรมทางหลวงลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ระบุถึงสาเหตุที่ต้องขยายถนนสาย สิบสอง หล่มสักน้ำหนาวค่ะ
เนื่องจากเป็นทางหลวงแนวระเบียบเศรษฐกิจ
ตะวันออกตะวันตกจากประเทศลาวผ่านมุกดาหาร
กาลสินขอนแก่นเพชรบูรณ์พิศนุโลกตาก
แล้วก็เป็นเส้นทางไปสู่ประเทศพม่านะคะ
สำหรับต้นศักดิ์ซึ่งเป็นไม้ห่วงห้าม
อยู่ระหว่างให้เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ใช้วิธีบอนต้นเพื่อนำไปปลูกใหม่
ส่วนต้นจามจุรีแล้วก็ต้นกล้ามปู
เป็นไม้เนื้ออ่อนกิ่งเปราะลำต้นอาจหักโค้นร่วงหล่น
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยเฉพาะช่วงเกิดพายุ
แล้วก็การใช้วิธีบอนต้นมีโอกาสรอดน้อยมาก

ซึ่งก็มีผู้ให้ราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ห้า ล้านบาท
แล้วก็เงินจำนวนดังกล่าวได้ส่งคืนแผ่นดินเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้จะมีโครงการปลูกต้นไม้ทดแทนต่อไปนะคะ